ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามเหมือนกัน

เป็นนักข่าวโอ้โหหน้าตาดี

เป็นขวัญใจในโลกโซเชียลไปแล้วด้วย

และน่าจะรู้จักด้วยก็คือคุณเจมส์ลองแมน

โถไม่ต้องดูหรอกจำได้
นี่คุณเจมส์ลองแมนนะครับ
นี่เขาพื้นเพเนี่ยเป็นคนอังกฤษ

ย้ำกันตรงนี้แล้วกันเหมือนสะใจยังไงไม่รู้

ไปดูเรื่องของคุณเจมส์ลองแมน

แล้วก็เริ่มต้นงานอาชีพข่าวด้วยการ

ตอนแรกเนี่ยแกก็ประจำอยู่ในกรุงเบรุษ
เมืองหลวงของประเทศเลบานอนนะครับ
ก็ด้วยความที่มีความสามารถด้านภาษา
พูดภาษาอาราบิกแล้วก็ฝรั่งเศสได้

อ่าแล้วก็เขาดูแลช่วงข่าวด่วน
ยุโรปแล้วก็ตะวันออกกลาง

ทำรายงานพิเศษทุกประเภท

เกาะติดกับเหตุการณ์ที่ถ้ำหลวง

เขาจะชอบคนอารมณ์ดีไหม

เอาไปดูเรื่องราวความประทับใจของคุณเจมส์กันหน่อย
เขาบอกผ่านเรื่องราวหลายเรื่องผ่านโซเชียล

เขาบอกว่าเขาประทับใจแม่ครัวครับ
ปักหลักทำอาหารให้กับทั้งทหารตำรวจเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนที่ถ้ำหลวง
แล้วอีกหนึ่งอย่างที่เขารู้สึกประทับใจอย่างมากก็คือ

เขาบอกว่าเจอหน้าก็ยิ้ม

หันมองกลับไปอีกทีก็ยังยิ้มให้อีก

วันไหนที่คุณไม่ได้ทานยามาคุณยิ้มทั้งวันทั้งคืน

คุณเห็นไหมในป่าเขายังหากาฟงกาแฟเครื่องชงกาแฟแบบนี้ ไปไว้ในนั้นได้ด้วย แบบชงสดเลย

เหรอ คุณนี่เป็นทุกอย่างเลย
ตอนนี้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว โอ้โหเจอ

เขาบอกว่าทึ่งมากอีกเรื่องหนึ่ง
เวลาคุณเจมส์แกว่างแกก็จะไปทัศนศึกษารอบแถวนั้นว่ามีอะไรบ้าง

เหล่าบรรดาปฏิมากรรมประดับในสวนสาธารณะในวัด
โอ้โหคุณเจก็งงแบบนี้มีด้วยเหรอครับเห็นแล้ว
ฝรั่งมังค่างงเพราะว่าแถวบ้านเขามันไม่มีแบบนี้
เห็นมาปั่นเป็นคล้ายกับกระลงกระโหลกแล้วก็มีลงมีลิงด้วย
แล้วดูนี่ครับมีหุ่นอยู่ข้างในเอาเหมือนมีกรงขังเอาไว้

คืออะไรเพื่ออะไรเห็นแล้วก็ยังงงอยู่เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าคุณเจมส์อยากรู้อะไรในเมืองไทยมากกว่านี้ก็ถามดิฉันได้นะคะ
อะไรก็คุณเจมส์อะไรอะไรก็คุณเจมส์

ยังไม่หมดยังมีอีกในวันที่เขาจัดระเบียบนักข่าว
ในการกันพื้นที่ออกมาคุณเจเขาก็ไปหาพื้นที่นี่
สงสัยทีมงานของคุณเจมส์เขาจะรู้ว่าสับปะรดเมืองไทยตอนนี้ราคาตก
พี่แกเลยไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสับปะรดไทย
ตอนนี้ราคาขึ้นเลย ตอนนี้น่าจะราคาขึ้นแล้ว
ขึ้นเฉพาะลูกนี้นะ นี่คือจุดจุดที่เขาไปรายงานข่าว
สดกลับไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา
เป็นแบบไร่สับปะรดเลยยืนอยู่ตรงนั้นเลย
นี่แหละครับโอ้โหไล่สับปะรดแถวนั้นก็เลยดังไปเลยทีนี้
สับปะรดสับปะรดเนี่ยโอ้โหขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับ
แล้วก็บอกเลยนะครับว่าแกนั้นยังได้ไปชิมอาหารไทยอีกอย่างหนึ่ง
คือ ผัดกระเพรา แกก็เลยไปทานดูแล้วแกก็โพสต์เอาไว้เน่
เฮ่เป็นภาษาไทยนะ จะจะเล่าเป็นภาษาไทย เฮ่ภาษาไทยเหรอเฮ่ อ๋อ
นี่แหละครับแล้วก็หวังว่าจะให้ทุกคนนั้นหายป่วยโดยเร็ว
หายไวเลยจะได้มาทานผัดกะเพราด้วยกัน

คุณเจมส์มากินผัดกะเพราเผ็ดไหมล่ะไม่ได้บอกเลยนะ
ถ้าส่วนใหญ่ฝรั่งกินเข้าไปโอ้โห สไปซี่นะ
กินได้คำสองคำเท่านั้นแหละครับเลิกกินเผ็ด
มันก็เป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่แน่นะ
ชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบอาหารไทยอยู่แล้วแต่จริง
ก็มีอาหารไทยอีกเยอะนะคะคุณเจมส์
ที่แบบรสชาติอร่อยถ้าอยากรู้
ก็อย่างเช่นต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งส้มตำ ส้มตำ
แล้วถ้าจะให้ดีต้องกินกับ โอ้โห กับข้าวเหนียว
และกับดิฉัน นั่นไง ว่าแล้ว
ยังไม่หมดแกเป็นขวัญใจเลยนะ
เพราะว่าแกไปอยู่ในโลกของการ์ตูนแล้วด้วย
ทุกวันนี้มีคนวาดการ์ตูนให้แก นักข่าวสับปะรด
อืมเอาผมยังคิดอยู่เลยนะเอ๊ะรู้งี้นะ
คุณจะไปเหรอเวลาอ่านข่าวเนี่ยจะถือ
เอาสับปะรดมาถือบ้างดีกว่าไหมเผื่อจะดังอย่างพี่เจมส์แกบ้าง

คุณต้องถือตะขบถึงจะเหมาะกับหน้า
หรือว่ากระจับ โอ้โหกระจับด้วยเหรอ
พูดถึงตะขบนึกถึงเล็บขบเลย
ไม่กล้าถือบนหน้าของผม

จะไม่ดีเหมือนพี่เจมส์เขาอะสิ

แฮสแท็กนักข่าวทุเรียน

แต่ถ้าแฮชแท็กนักข่าวสับปะรดเนี่ย

ยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะ

เวลาเขาทำอะไรก็เป็นที่ชื่นชอบชื่นใจกันทั้งนั้นก็เป็นอีกมุมนึงในข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสิบสามคนที่ออกมาจากถ้ำหลวงนะคะจริงยังมีมุมดีๆอีกหลาย